อัศจรรย์นั่งตกปลาเบ็ดเกี่ยวติดองค์เทวรูปขึ้นมา
คุณผู้ชมครับเหวี่ยงไปฟ้าบห้านาที
ครับ อ๋อ ปรากฏว่าวันนี้ น่าจะได้ปลาไปทำกับข้าวแล้วล่ะ
จะไปเผาไปต้มยำก็สุดแท้แต่ปรากฏว่าได้เทวรูปนี้
แต่ก็ได้มาในวันที่วันศุกร์วันดิบเลยนะ
มีเลขด้วยดอม มีเลขด้วย อ่ามีเลขตรงนั้นด้วยอะข่าวนี้จบแล้วพอแล้วทั้ง นั่นน่ะสิ

เทวรูปขนาดหน้าตักกว้างสิบนิ้วสูงสิบหกนิ้วสภาพสมบูรณ์เลยครับ
องค์นี้เนี่ยนะครับเขาก็เอามามอบให้ตำรวจภูธร นางรองจังหวัดบุรีรัม
เมื่อวานนี้คือจะให้ประกาศตามหาเจ้าของที นาย วันดกลนะฮะนะครับ
ผมอ่านชื่อผิดต้องขออภัยนะครับสีชมพูอายุสามสิบสองปี
ชาวบ้านที่เป็นคนพบเทวรูปองค์นี้เล่าว่าปกติเขาทำงานอยู่ในจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
ขออภัยช่วงนี้มาเยี่ยมพ่อแม่ที่หนองกี่ว่างก็ขับรถกระบะตะเวน
ตกปลาตามลำห้วยนั้นตกปลาตามลำห้วยนี้นี่นี่พี่คนนี้
ซึ่งช่วงสายของเมื่อวานก็ขับรถมาถึงสะพานข้าม
ตรงนั้นเรียกว่าลำไซโยงนะครับพื้นที่บ้านนาใหม่อำเภอหนองโบด
นางรองก็จอดรถจอดรถก็ปักหลักนั่งตกปลาคนชอบตกปลานะนะครับ
กระทั่งเห็นเงาดำคิดว่าโอ้โหปลาละปลาแน่
เวียงเบ็ดไปครับคุณผู้ชมประมาณห้านาที
นี่แม่ดอม เวลากระตุกแล้วรู้สึกหนักๆมือเนี่ยแสดงว่าต้องเป็นของใหญ่
ใช่ต้อง เป็นปลาตัวใหญ่ ต้อง เป็นของใหญ่ต้องเป็นปลาตัวใหญ่แน่
แล้วก็ดึงเยอะเขาเรียกเยอะกับปลา
คนตกปลาเขาถามผมผมเคยไปถาม
แต่ก่อนมีหนังสือด้วยนะเยอะกับปลา ใช่นะฮะ
คือเมื่อก่อนผมถามเขาว่าคนตกปลาถามจริงสนุกยังไง
โอ้โหเขาบอกเบิร์ตเอ้ยตอนที่เยอร์กับปลาเนี่ย
จังหวะเยอะกับปลานี่แหละสารสุกมันหลั่ง
นี่แหละครับเป็นเทวรูปคุณผู้ชม
เทวรูปเนี่ยครับดึงขึ้นมาคนลุกเลยนะ

คือโอ้โหไม่น่าเชื่อ
นี่ครับว่าจะเจอองค์เทวรูปสมบูรณ์ขนาดนี้

เอาเทวรูปนี้ไปให้ตำรวจลงบันทึกประจำวัน
เอาล่ะมาถึงจุดที่สำคัญ

ดอมดูเลขไทยเป็นเลขอะไร สี่ไหม

ห้าหก เออน่าจะห้าหกป่ะ
นะครับแล้วก็มีตัวหนังสือภาษาไทยเขียนด้วยว่า

จตุคามรามเทพคุณผู้ชม
นะครับที่เคยโด่งดังเมื่อหลายปีก่อน

ก็ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบอีกครั้ง
ยังไม่ทราบว่าคือหนึ่งเอามาทิ้งเปล่า
หรือขโมยมาแล้วจวนตัวตำรวจจะจับ
หรือเจ้าของมาตามแล้วแล้วโยนลงน้ำไป
เดี๋ยวตำรวจเขาจะตามหาเจ้าของนะครับ